เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
และเช่นเคยค่ะน้องเฟื่องจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล

ค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ เจอกันกับเฟื่องแบบนี้
มีข่าวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตให้ติดตามกัน

กลับมาแล้วดีใจมากคุณผู้ชมถามหาเยอะมากเมื่อสักครู่นี้
ค่ะหนีเที่ยวไปนานค่ะ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะนะคะ ใช่นะคะ

กลับมาด้วยออร่าสดใสนะคะ
ข่าวแรกค่ะวันนี้ต้องพาไปดูคลิปเหตุการณ์นะคะ

เอ๊ะโทรศัพท์เข้ามั้งจอดกลางถนนเลยค่ะ

จังๆเข้ากลางลำเลยนะคะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ก็เวลาตีสองกว่าๆอืมนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคะ

ก็เป็นภาพท่ามกลางความมืดนะคะ
ในคลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นหญิงสาวคนนึง

โดยก็ไม่ขยับรถให้ชิดขอบทาง
แล้วก็เห็นก็มีกระยึกกระยักอยู่นะคะ

เพื่อจะกลับรถกลางถนนด้วย

รถมอเตอร์ไซคันหลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงค่ะ

แรงปะทะเนี่ยทำให้ร่างของเธอลอยละลิ้วนะคะ

ก่อนที่จะประคองตัวเองให้ลุกขึ้นมา

หนีหายไปกับความมืดนะคะ

ที่โพสต์ไว้พร้อมเขียนข้อความว่า

ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิการขับขี่ของหญิงสาวรายนี้
โดยเฉพาะเรื่องของการจอดรถกลางถนน

ขณะที่บางคนก็แสดงความเห็นใจ

ก็คงไม่เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นนะคะ

เดินได้และคุยโทรศัพท์ได้นะ

เพราะดีที่เป็นแค่รถจักรยานยนต์นะคะที่พุ่งมาชน